ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้นี่คนก็สนใจเยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเขาบอกว่า
ในหมู่เด็กแบบสิบสาม สิบสี่มีการบอกต่อกัน
ว่าใครไม่มีตังค์ใช้ให้ไปหาเสียปอ
ใครไม่มีบ้านอยู่ให้มาอยู่ที่นี่ ใช่
แล้วเสียปอก็จะให้ตังค์ใช้แลกกับการอะไร
แก้ผ้าให้ถ่ายรูปได้ห้าร้อย

แล้วนี่ค่ะเห็นไหมเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไป

ห้องนอนเสียปอแหมทำ อย่างกับเป็นสตู ดิโอ นี่ครับอยู่กล่อง
ในการถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรต่างของเด็กสาวนะ
นี่มันคือห้องนอนจริงใช่ไหม

เป็นไฟไม่รู้จะกี่ตัวต่อกี่ตัว

แล้วค้นนะเจอถุงยางอนามัยเพียบเลย
แต่เสียปอบอกว่าผมแค่เป็นคนรักเด็ก

ถุงยางเนี่ยเด็กเขาขอเขาอยากได้

แล้วแล้วการแก้ผ้าก็เป็นความสมัครใจของเด็กเอง
ผมแค่ชอบ ถ่ายรูป เฉย ถ่ายแล้ว ลบเลยนี่ แหละที่บอ กว่าให้ โอ้โห
นี่คำให้การในเบื้องต้นของเสียปอนะ
แต่ว่าตำรวจสอบเค้นแล้วก็เจอหลักฐานคลิปต่าง

ใช่ค่ะ นี่คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้น เรื่องมันมาจาก เพจเฮียเปียกช่วยด้วย เล็ก บอกได้ไหมบอกได้ ไหมเขาทำอะไรกับเราบ้าง
เพราะว่าเด็กสิบหกคนนึงไปขอความช่วยเหลือ
บอกว่าโดนเสียปอชวนไปถ่ายภาพถ่ายคลิป

เจ้าของเพจก็คือเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วยก็เลยพาไปแจ้งความ
แล้วก็มีเด็กอีกคนนึงนะเป็นเด็กลูกครึ่งค่ะสิบสี่ปี
น้องผู้หญิงหายจากบ้านแล้วเพื่อนบ้านไปตรวจดู
เอ้าไปอยู่บ้านเสียปอเนี่ยแม่ตามหามาตั้งหลายวัน
ทีนี้เด็กก็กลับไปที่บ้านแล้วค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวเด็กนำมาสอบสวนรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ย

ใช่ค่ะบ้านเสียปออยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะคะ
ทีนี้ตอนไปค้นเนี่ยนะ เสี่ยปอเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า ปีคุณผู้ชม
พอไปถึงเนี่ยเจอเสียปอค่ะ เขาแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านครับ
ว่าเนี่ยเสียปอมีเด็กไปแจ้งความนะว่าโดนเสียปออนาจารย์
ทีนี้ตอนที่เข้าไปค้นนะห้องนอนสองห้อง
ห้องหนึ่งตอนที่ไปค้นเจอเป็นเด็กสิบห้าปีสองคน

ใช่ค่ะน้องมุดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มเหลืองทั้งสองคน
แล้วหลังจากนั้นนี่ผ้าห่มนี้ค่ะแล้วในนั้นมีเด็กอยู่
ทีนี้ไปเจอถุงยางอนามัยสองกล่องเจอเหล้าโซจูอีกขวดนึง
อันนี้คือห้องนอนเล็กนะ ส่วนห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพ
เป็นห้องของเสียปอนี่แหละ เปิดเข้าไปโอ้โห
ตำรวจมองหน้ากันเลย นี่ห้องนอนหรือว่าสตูดิโอถ่ายภาพ ครับ
มีคอมพิวเตอร์มีไฟไฟแบบทุกประเภทเลยค่ะ
รายล้อมอยู่รอบเตียงแล้วก็ขาตั้งกล้อง
เสียปอบอกว่า ห้องที่เห็นเนี่ยนะเป็นห้องนอนผมเอง
อุปกรณ์พวกนี้ก็เป็นฉากผมหัดถ่ายภาพให้กับเด็กพวกนี้
แล้วเด็กเขาก็เอาจะเอาภาพไปใช้พอผมถ่ายภาพเสร็จผมก็ลบ
เรื่องแก้ผ้าอะไรนะว่าแบบให้เด็กแก้ผ้าถ่ายเนี่ย
มันเป็นความสมัครใจของเด็กเอง แล้วอย่างผมไม่ได้ทำอะไรเด็กด้วย อืม
นะครับผมก็ซื้อกล้องมาหัดถ่ายเล่นเท่านั้นเองฮะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบแล้วก็รักเด็กครับก็จะซื้ออาหาร
เด็กสาวไม่มีที่ไปก็ให้มาอยู่ที่นี่นะครับก็มีตำรวจเนี่ยก็สอบปากคำเสียปอในบ้านเลยนะ
สอบปากคำในเบื้องต้นนะฮะบอกว่าเสียปอมันมีข้อมูลออกมานะ
ว่าเสียปอเนี่ยโทรไปหาเด็กที่โตหน่อยเพื่อให้เด็กโตหน่อยเนี่ย
หาเหยื่อที่เป็นเด็กอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีให้นั้นเสี่ยปอ จะตอบคำถามนี้ว่ายังไง
ใช่เพราะว่าในข่าวเนี่ยตอนแรกมีออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าหาเด็กมาได้นะ
จะให้หัวละหมื่นเออบอกแบบนี้เลยอะ เสี่ยปอเนี่ยบอกกับตำรวจบอก
เอาเหรอมีด้วยเหรอผมจำไม่ได้นะตำรวจบอกก็มีสินี่มีคลิปเสียงด้วยนะ
ปอปฏิเสธหรือเปล่าเสียปอบอกอ๋อผมพูดเล่นเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถุงยางอนามัยเนี่ย
เด็กเขาร้องขอมาผมไม่มีอะไรกับเด็กเลยอะไรอย่างนี้
แล้วอย่างเรื่องเล่าเนี่ยเสียปอก็บอกว่าเด็กเขาก็เอามาเองนะ
ส่วนถามไปที่ตำรวจถามไปว่าทำไมถึงเอาแต่เด็กผู้หญิงไม่ไม่มีเด็กผู้ชายบ้างล่ะ
เลือกเด็กผู้หญิงอย่างเดียวเหรอเขาบอกว่าไม่รับเด็กผู้ชาย
เพราะถ้าเกิดมีเด็กผู้ชายก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวด้วย
ครับอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเสี่ยปอนะตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้าน

ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อกี้ที่เล่าไปว่ามีเด็กวัยสิบห้าที่เจออยู่ในห้องนอนเล็กใช่ไหมคะ
ปรากฏว่ามีคนที่แสดงตัวเป็นพี่สาวของเด็กหนึ่งในสองที่อยู่ใต้ผ้าห่มเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเคยมาที่บ้านของเสียปอมาดูหนังกินข้าว
แล้วก็เคยเห็นว่าเสียปอเนี่ยลวนลามเด็ก ถอดเสื้อผ้าเด็กทั้งสองคนเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเนี่ยไม่กล้าแบบหลับนอนด้วยนะ
เสียก็จะนอนกับอีกคนให้ดูแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายแบบนี้ค่ะ
แล้วพี่สาวของหนึ่งในสองคนเนี่ยนะก็เลยถามว่าเออตั้งกล้องไว้ทำอะไรอะ
คือเสียเขาบอกว่าตั้งกล้องไว้ดูเฉย ทีนี้พอหลังจากที่เสียปอมีอะไรกับเด็ก
แล้วก็จะให้ตังค์พันหนึ่งบ้างสองพันบ้างสามพันบ้างแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นคำให้การของเยาวชนคนหนึ่งนะคุณนะ
ที่แสดงตัวเป็นพี่สาวของเด็กสาวหนึ่งในสองเนี่ยนะครับ

ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนตำรวจนำตัวเสียปอ
แล้วก็เก็บอุปกรณ์หลักฐานอะไรทั้งหมดโดยเฉพาะไอ้พวกเครื่องคอมพิวเตอร์
ไปตรวจดูซิว่ามีคลิปหรือมีหลักฐานที่เสียปอเนี่ย
มีอะไรกับเด็กหรือเปล่า
ก็เห็นบอกว่าเจอ memory card ยี่สิบ อัน
แต่มันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่เสียปอบอกไงว่า

ตอนแรกเสียปอปฏิเสธเสียงแข็ง

แต่สุดท้ายนะฮะเมื่อเช้านะความคืบหน้าในคดีนะครับ
ทางด้านรองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองอุดรธานีเปิดเผย

มาร่วมสอบปากคำเด็กสาวเพิ่มเติมแล้ว ค่ะ

เสียปอกับหญิงสาว
ความสัมพันธ์กันความยาวสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ

จะต้องส่งพวกเมมเมอรี่การ์ด

เขากู้ไฟล์เลยอะไรที่เคยดีลีสไปทั้งหมด

แล้วดีลีทไปเนี่ยต้องกู้มาให้หมดว่า

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเสียปอก็โดนไปเรื่องของการครอบครองสื่อลามก

เดี๋ยววันนี้คงจะสอบปากคำให้เสร็จนะคะ

ถามว่าตอนนี้มีญาติมาขอประกันตัวเสียปอหรือยัง